เรื่องนี้ก่อนดีกว่าน้องมิ้นท์ชาลิดานะคะ
กับภูผาเตชะนรงค์
กันอยู่แล้วลูกชายคนเล็กเขาเป็นแฟนกันค่ะ
นี้เห็นว่ารักหอมหวานกันอยู่เหมือนกัน

ขยันเมคมันนี่เหลือเกินมาทำธุรกิจร่วมกันค่ะ
แต่หลายคนก็เกิดอาการเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าสังเกตหลายคู่จากการที่เป็นคู่รัก
แล้วมาทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยมักจะมีปัญหา
แต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับมิ้นท์ชาลิดานะ
ขยันมากจริงนอกจากงานในวงการบันเทิงค่ะ
ยังพยายามขยันเมคมันนี่สุดเพราะอะไร
ต้องการส่งน้องชายเรียนต่อต่างประเทศนั่นเอง
ล่าสุดนี่ไงที่บอกว่ามาทุบกระปุกร่วมหุ้นกัน
กับหนุ่มคนรู้ใจภูผาเตชะนรงค์
มาเปิดธุรกิจไอศครีมโฮมเมสไตล์อิตาเลียนค่ะ
และแม้ว่างานนี้จะเป็นเรื่องที่น่ายินดี
แต่ที่เชอรี่บอกไปว่าหลายคนก็เกิดอาการหวั่นใจว่า
เวลาคนเป็นแฟนกันทำธุรกิจด้วยกัน
อย่าว่าแต่แฟนเลยเพื่อนเนี่ยยังห่างกันได้เลยนะฮะ

เปิ้ลอดีตก็คืออดีตอันนี้อ่านข่าวน้องมิ้นเนาะ
จะพูดทำไมเนี่ยเรื่องของเขาอะ เรื่องของเขา
บอกว่ากลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องของการแบ่งปัน
ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันในอนาคต
อย่างที่เห็นตัวอย่างจากคู่อื่นนี่แหละ
ซึ่งเรื่องนี้น้องมิ้นบอกว่าไม่หวั่นใจใดเลย

คือเราคนเดียวไม่ไหว
ค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราต้องทำหลายสาขาด้วยกลัวจะมีปัญหา

ไม่ได้กลัวปัญหานี้เพราะหนึ่งเราค่อนข้างแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจน
แล้วทีมเราก็มีผู้ใหญ่ที่หลายคนที่ค่อนข้างแบบทำธุรกิจมาเยอะแล้ว
พี่ภูผาจะทำเกี่ยวกับการคุยกับทางปตทนะคะ

ของมิ้นก็จะเป็นรสชาติไอติมที่ร้อนออกมา
คนก็เลยจับตานะว่าเอ๊ะอะไรหรือเปล่าดองกันตอนนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ เราเรา
เรามีการทำสัญญากันชัดเจนค่ะ
สัญญาการแต่งเงินค่ะ สัญญากันชัดเจนค่ะเท่ากันหมดเลย
ไม่ได้มีการวางรากฐานอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
คือเขาแบ่งหน้าที่การทำงานกันอย่างชัดเจน
พี่เปิ้ลในเรื่องธุรกิจเนี่ยจะไม่มีปัญหาแล้วก็

เพราะว่าคู่นี้น่าจะจบสวยแน่นอน

เขาบอกว่าเขายังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยนะพี่เปิ้ล

ทุนขนาดนี้ ไอติมนี่ก็ต้องไปขายในนี่แล้ว เอ็กซ์

นันซ่าอะไรอย่างนี้

อาจจะเป็นแบบสะพ้ายเล็กอีกหนึ่งคนของบ้านหรือเปล่าไม่รู้
เป็นเลยเป็นเลยเชียร์เชียร์เป็นเลย

ก็ลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะคะแฟนที่รอเชียร์ให้คู่นี้ตกลงว่าเป็นแฟนกันสักทียังไม่เปิดปากเลย